ไปทะเลต้องระวังคลื่นด้วยคุณ
ช่วงนี้คลื่นใหญ่คลื่นซัดนะครับ
แล้วมันเกิดเหตุเรือประมงอับปางลงทะเลกลางดึกคืนวันก่อน

แล้วก็คนในเรือเจ็ดชีวิตลอยคอรอความช่วยเหลือข้ามคืนนะคุณผู้ชมฮะ
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถไปช่วยได้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือลอยคออยู่เคว้งคว้างกลางทะเล
และสิ่งที่เขาเกาะคืออะไรคุณทุ่นต่างซึ่งใช้ในการประมงนั่นแหละ
แล้วเรือเห็นไหมฮะเรือมันอับปางเรือมันล่มแล้วฮะ
แต่ว่าตอนนั้นเขามีสติเขาโยนทุ่นตรงนี้ลงมา
แล้วคุณดูเจ็ดชีวิตเกาะวุ่นอยู่แบบนี้

กลางทะเลที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่ รอเจ้าหน้าที่ทั้งคืนนะครับ
นี่ฮะนาทีชีวิตของลูกเรือประมงแล้วก็ไตเรือรวมเจ็ดคนฮะ
ลอยคออยู่กลางทะเลในพื้นที่อำเภอกเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับ
หลังจากเรือประมงชื่อโชคมนัสนันหนึ่งขนาดเก้าตันกรอส
อับปางกลางทะเล แล้วก็จมลงใต้น้ำตั้งแต่ สามทุ่มของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
ช่วงเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่เร่งปฏิบัติการนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่นำเรือต่อสองสองเจ็ดออกไปช่วยเหลือ
ท้ายที่สุดคุณเจอนะฮะก็ต้องนำขึ้นฝั่งจนสำเร็จ
ส่งโรงพยาบาลเพราะทั้งหมดคุณมีอาการอ่อนเพลียหมดเรี่ยวหมดแรง
ลอยคออยู่กลางทะเลเก้าชั่วโมงครับ
โอ้โหไตเรือคนนี้มีสติมากนะคุณนะ
ไตเรือคือไตอัศวินใจซื่อเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเกิดพายุอยู่คลื่นลมแรงและฝนตกหนักเลย
ไตเขารู้แล้วนะเขาเลยจอดเรือทอดสมอกันอยู่
อยู่ในทะเลใกล้กับเกาะไม้ซีเล็ก
ขณะที่ลูกเรือกำลังนอนหลับอยู่นะคุณ
จู่น้ำมันทะลักเข้ามาในเรือทะลักเข้ามาในเรือเรื่อยนะฮะ
ซึ่งคาดว่าสาเหตุมาจากไอ้ไดปั๊มน้ำมันไม่ทำงาน

ฝนก็ตกลงมาใส่เรือฝนตกมาใส่เรือ
แต่ว่าน้ำมันไม่ถูกระบายออกครับ
จนกระทั่งเรือค่อยจมลงสู่ก้นทะเลในที่สุด

ใช่ฮะตอนนั้นทุกคนตั้งสติเลยคุณ
โยนทุ่นลงมาแบบนี้กระโดดลงมาเอาไว้เกาะไว้นะฮะ
และที่สำคัญไตเรือยังมีสติอีกอย่างหนึ่งคุณ
โทรฮะโทรหาใครก็ได้ขอความช่วยเหลือ
กระทั่งเขามีการประสานต่อเนื่องไปถึงเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ
นี่ฮะก็รอดปลอดภัยทั้งเจ็ดชีวิตนะคุณนะ

ส่วนที่พัทยาชนบุรีคุณ
คลื่นลมแรงฝนตกหนักนะครับ

เป็นแพร่อาหารร้านอาหารที่เขาออกทะเล

ใช่ครับไปตกหมึกไปกินข้าวกัน

ส่วนไอ้ลำเล็กคือเรือช่วยเหลือ

เรือช่วยเหลือยังเทียบข้างไม่ได้เลย
เพราะว่าคลื่นมันแรงมากนะฮะ
กู้ชีพอุตส่าห์ส่งเรือช่วยเหลือมา

คลื่นสูงให้คุณผู้ชมดูวินาทีระทึกนี้อีกทีนะครับ

ผมนี่ไม่กล้าลงสปีดโบ๊ทเลยครับ โอ้โหเนี่ยเป็นชั่วโมงนะคุณกว่าจะเทียบมาได้เนี่ย
อันนี้ตอนที่ไฟมันยังมีอยู่ไฟยังไม่ดับนะคุณนะ
คือมันเป็นเรือทานอาหารเรือตกหมึกจริง
เรือหรือแพร่แบบนี้มันออกจากฝั่งไม่ไกลนะ
เพราะว่าพานักท่องเที่ยวออกมาแค่ชมบรรยากาศ
แค่มาตกหมึกกันฮะแต่ปรากฏขึ้นลมแรงนะครับ

แต่ว่าเทียบเท่าไหร่ก็เทียบเรือเทียบแพร่ลำนี้ไม่ได้นะฮะ
ฝนมันตกหนักคุณคลื่นลมแรงดังนั้น
ต้องเตือนกันเลยนะฮะหลายพื้นที่เจอสภาพอากาศแบบนี้
ส่วนคลื่นลมนะทั้งทะเลภาคตะวันออก
ภาคใต้สองฝั่งระวังกันเลย
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณชิสาจะมาเตือนนะ
ในลมฟ้าพยากรของเรา
คือต้องเตือนทั้งคนที่จะไปเที่ยวทะเลด้วยว่า

แล้วเวลามันเกิดเหตุแบบนี้แบบเมื่อสักครู่เนี่ย
การช่วยเหลือก็ยิ่งลำบากด้วย ลำบาก ค่ะ ใช่ครับ